เมื่อหญิงคนหนึ่งไปดักรอสามีแล้วก็ยิงผู้หญิงที่มากับสามีจนเสียชีวิต
ส่วนสามีถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
ขณะที่ครอบครัวของหญิงสาวที่เสียชีวิตออกมาขอความเป็นธรรมนะครับ
ยืนยันว่า ผู้ตายนั้นไม่ได้เป็นกิ๊กไม่ได้เป็นชู้กับใคร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพขณะที่นางสาวติติชดาตันบุตรวิ่งออกจากรถเก๋งก่อนจะมาฟุบหน้าบ้านหลังถูกนางประภาใจดีใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยหนึ่งนัดอาการสาหัสก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
หัสเหตุเกิดที่บริเวณหน้าร้านขายเสื้อผ้ามือสองข้างวัดนากวมใต้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นางประพาผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของนายอนุวัฒน์
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีได้ไปนั่งดื่มเบียย้อมใจ
ร้านขายของชำใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อรอมอบตัวกับตำรวจ
วันนี้ตำรวจสพเขลางนครได้คุมตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพและชี้จุดเกิดเหตุ
เรื่องต้นนางประพาให้การว่าได้วางแผนมานานแล้ว
หลังสะสมความแค้นมานานหนึ่งปี
ที่ผ่านมาพยายามพูดคุยและเจรจาหลายครั้งเพื่อให้เลิกคบหากัน
เพราะเกิดปัญหาทางการเงินส่วนใหญ่เงินเดือนสามี
ก็นำไปให้ผู้ตายจนครอบครัวเดือดร้อน
ลงมือก็ทะเลาะกับสามีจนขับรถออกมาจากบ้าน
คว้าปืนของสามีออกมาก่อเหตุ
นอกจากนี้ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อในชุมชน
ให้เห็นผู้ก่อเหตุไปซื้อของและโชว์ปืนให้แม่ค้าดู
สร้างความตกใจให้แม่ค้าและได้เตือนว่าอย่าใช้ปืนก่อเหตุ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้คบหากับนายอนุวัฒน์
แต่นายอนุวัฒน์พยายามมาตีสนิทหลังรู้จักกันได้ไม่ถึงปี
เมื่อรู้ว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็พยายามบอกฝ่ายชายว่า
อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว
เช่นเดียวกับลูกชายผู้ตายบอกว่าช่วงแรกฝ่ายชายเข้ามาติดพันแม่
โกหกว่าไม่มีครอบครัวแต่ภรรยาจับได้ทำให้เรื่องแดงขึ้น
แม่ก็ตีตัวออกห่างฝ่ายชายกลับไม่ยอม
ยังไปมาหาสู่ตามตื้อตลอด

เขาน่าจะโกหกก็คงจะเหมือนกับว่าเขาโกหกทางทางทาง ภรรยาเขาอย่างเงี้ยครับทางคนยิงอะเนาะทางภรรยาเขาว่า ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางเราแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ทางที่เขาก็มาตื้อโดยที่ว่าทางที่เขาก็มาตื้อมาวนเวียนอยู่อยู่แถวแถวบ้าน
ทีนี้ปุ๊บทางทางฝั่งนาเขาน่ะเขาก็ต้องอาจจะคิดว่าแม่ผมก็ยังไม่หยุดอะไรประมาณนี้
จากนั้นในช่วงเย็นครอบครัวผู้ตายได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
บริเวณหน้าร้านขายเสื้อผ้ามือสองของผู้ตายข้างวัดนากวมใต้
มนต์พระสงฆ์สี่รูปไปทำพิธีสวดถอนดวงวิญญาณตามประเพณีทางภาคเหนือ
ทีมข่าวได้พบกับพระลูกวัดนากวมใต้ซึ่งเห็นผู้ก่อเหตุมาซุ่มดูสามีหลายวันอยู่ภายในวัด
และได้ระบายเรื่องราวให้ฟังว่าสามีนอกใจพระก็เห็นว่ามีการพกปืนมาด้วย
กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจึงเทศนากล่อมกล่าวให้ใจเย็นลงและปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช้เวลาพูดกล่อมเป็นชั่วโมงจึงยอมกลับไปผ่านไปหลายวันหญิงคนนี้ก็กลับมาอีก
และได้มาก่อเหตุนี้ขึ้น ตู้กระบอกมันนะตัวหันตั้งแต่หันปืนมานะก็พยายามเกลี้ยกล่อมมันบอกว่ามันไปมันมันกับเจียมันกับไป เพราะแสดงว่ามันถึงขั้นจุดที่ว่ามันยอมเสียละยอมเสียผมละ กลายเป็นตายละอะแล้วเสร็จละขึ้นไปสัก
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานางประ
พาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นและยิงปืนไม่มี
เหตุอันควรและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะจากนั้นจะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ ยุทธยา
ตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน